แต่ทีนี้ที่หลายคนถามว่าเมื่อไหร่หนอ
คนไทยจะสามารถตรวจเชื้อเองได้ที่บ้าน
ไม่ต้องไปต่อคิวไม่ต้องไปรอคิวตากยุงตากฝนนะคะ
หลายคนบอกแหมมันอาณาถาเหลือเกิน

นี้บอกว่าออยไฟเขียวแล้วนะคะที่จะให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ย
จากร้านขายยาทั่วไปนำมาตรวจเองที่บ้านแต่ใจเย็น
ใจเย็นค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ยังซื้อไม่ได้
ไม่ใช่ว่าวันนี้แบบโอ้ฟังข่าวโรสลินปุ้ยพี่ต้นพี่เบิร์ตอ่านข่าว
แล้วออกจากบ้านไปซื้อที่ร้านขายยาอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งซ้อมแยงฮะบางคนบอกว่ากลัวจะแยงไม่ลึกเท่าหมอแยง
เริ่มซ้อมแยงยังยังไม่ได้ซื้อ บางคนเอาคัตเติ้ลบัตรไปแยง
จริงนะตั้งสองเซนครึ่งเป็นอย่างน้อยอะเออ
เป็นทางการจากนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเมื่อวานนี้ท่านออกมาแถลงข่าว
มันคือชุดตรวจความเร็วนะคะคุณผู้ชม
เพื่อตรวจหาเชื้อโรคโควิดสิบเก้าบอกว่า
คือตอนแรกเนี่ยที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เปิดโอกาสให้เฉพาะสถานพยาบาลใช้ชุดตรวจดังกล่าวได้

จะให้ประชาชนสามารถซื้อไปตรวจเองที่บ้านได้แล้ว
โดยจะขายผ่านทางร้านขายยาสถานพยาบาลคลินิกเวชกรรมต่าง
ชุดตรวจดังกล่าวต้องมาจากผู้ได้รับการอนุญาตนำเข้า
หรือได้รับอนุญาตจากออยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเปิดเว็บไซต์ออย.
จะพบเลยรายชื่อลิสต์มา ยี่สิบสี่ บริษัทด้วยกัน
ก่อนหน้านี้ที่มีการขายขายกันผ่านออนไลน์
นั่นไม่ใช่นะคะยังนะคะยังนะคุณผู้ชม
และประชาชนสามารถนำไปตรวจได้แล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วว่าผลเป็นบวกคือท่านติดโควิด
และเข้าสู่กระบวนการรักษาของกระทรวงสาธารณสุขต่อไป

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามในประกาศของกระทรวงแล้ว

เหลือแค่ตอนนี้รอประกาศในราชกิจจานุเบกษา
น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าใช่ไหมพี่เบิร์ตแต่ตอนนี้เนี่ยคือสัปดาห์หน้าไม่น่าจะทัน
คือทางเอกชนเขาแอบบ่นมาให้ได้ยินบอกว่า
จะต้องยื่นใหม่ยื่นใหม่ฉะนั้นกว่าจะได้ยื่นใหม่ก็ใช้เวลาอีก สามสี่ วัน
ถ้าสมมุติท่านกรุณาที่จะอนุมัติก็ประมาณอีกสิบวันได้ขายอย่างเร็วที่สุด
แต่ก็ไม่ใช่ก็ทำให้ที่ผมบอกว่าหลอกให้อยากแล้วจากไปคือมันจะไม่ใช่สัปดาห์นี้แล้วไง

มันไม่ใช่สัปดาห์นี้อย่างที่มีข่าวออกมาว่าจะซื้อได้แล้ว
ถ้าเกิดบวกตัวเลขจากพี่เนี่ยสิบบวกสามก็เป็นอย่างน้อยๆสิบสามวัน
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยตอนนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีใช้นะเรามีใช้กันแล้ว
แต่ใช้เฉพาะในทางการภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นนะคะ
ในกรุงเทพมหานครมีสามจุดด้วยกันนะคะตรวจได้จุดละ สามพัน รายต่อวัน
จุดแรกก็คือสนามกีฬาทูปะเตมีกองทัพอากาศปฐุมธานี
จุดที่สองสนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพ
จุดที่สามลานจอดรถชั้นห้าอาคารบีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ส่วนสนามฟุตบอลกองพลปตอเกียรติกาย
ใกล้กับอาคารรัฐสภานะคะจะเริ่มตรวจกันในวันพรุ่งนี้
เป็นต้นไปรับวันละ สามพัน คน สามพัน เคส
ทางนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนกว่าจะครบ
หากผลเป็นบวกว่าติดเชื้อก็จับคู่เลยค่ะ
คลินิกชุมชนอบอุ่นเพื่อดูแลท่านที่บ้าน
หรือชุมชนในพื้นที่นั่นเองนะคะครับ